การแสดงลูกทุ่งแบบอย่างเงี้ยครับ

ฝันอยากเป็นแบบดาราอยากอยู่ในทีวีค่ะ

มันจะมีสองสายก็จะมีครูกับอ่าศิลปิน

โรงเรียนเฮาก็แบบว่า มีคนเก่งๆกว่าเฮาหลาย

เป็นครอบครัวที่จนมาตั้งแต่เด็กปะ แมนค่ะ

มาขายของค่ะขายพวกถั่วขัว

เม็ดกระบก ใส่แพ็คใส่ถุง อืม

เรานะวันนี้มองย้อนกลับไปมันมีประโยชน์
อะไรบ้างอะ มันก็เฮ็ดให้เราแบบว่า

เกี่ยงงานแล้วก็แบบว่าเข้าใจว่า

ครอบครัวที่ดีที่แบบว่าสอนเฮาอีหยังที่ดีเหมือนกับ
คือหนูอาจจะแบบว่าดีตรงที่ว่าที่เห็นหนูอะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถได้เร็ว
เพราะว่าหนึ่งคือหนูไม่ได้เป็นหนี้

ขอกลับมาเป็นภาษากลางอะกดปุ่ม หนึ่งทีโอเค

รู้สึกยังไงบ้างเวลามีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวของลำไย อืม

ถ้าสมมติว่าเขาคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันมากไปจริงๆ

สมมุติว่าวันนี้ใส่สั้นเท่านี้อาจจะไม่แบบลากดินเลยอาจจะไม่ใช่
แต่ก็ค่อยปรับค่อยแบบเปลี่ยนค่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณเป็นนักร้องหญิงหนึ่งในไม่กี่คน
ที่ถูกนายกตำหนิเรื่องเกี่ยวกับการ แต่งตัวอ๋อ
ตอนนั้นรู้สึกไงตกใจไหมโอ้โหเห็นข่าวหน้าหนึ่ง
ตอนแรกก็ตกใจค่ะแต่พอไปอ่านไปดูที่นายกพูด
ก็จริงๆแล้วนายกไม่ได้พูดชื่อคำว่าลำไยไหทองคำนะ
แต่ว่านายกเหมือนกับพูดถึงนักร้องที่แต่งตัวว่าวิว
ซึ่งตอนนั้นก็แบบเรากำลังมาอยู่พอดีแล้วคนก็เหมือนแบบ
บอกว่าเป็นลำไยแน่เลยก็เลยแบบพาดหัวข่าวว่าเป็นลำไย

ก็ตอนแรกตกใจค่ะ เอ้านายกรู้จักเราด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะก็
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือพอนายกพูดถึงเรา
กลายเป็นว่าชื่อลำไยไหทองคำ แบบคนรู้จักเยอะมากอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ โอ้โ ห search กัน

แต่ว่าเราก็ปรับปรุงค่ะจากที่ท่านนายกแบบว่า
แบบพูดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าให้แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยแล้วก็แบบ
ให้มันดูแบบไม่ต้องเซ็กซี่มากเกินไปเพราะว่าตอนนั้นอะ
ตอนที่โดนโดนวิพากษ์วิจารณ์ครั้งแรกคือโป๊มากอันนั้นแล้วก็มาเซ็กซี่
แล้วก็แบบคือเซ็กซี่แบบอาจจะแบบโชว์แบบโชว์เอวเยอะหน่อยแล้วก็แบบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเอาเซ็กซี่นิด
บางทีอาจจะเป็นเสื้อคอเต่าแต่ว่าเป็นรัดรูปแล้วก็กางเกง ขาสั้นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
ก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยค่ะให้มันดูแบบว่ามีความเซ็กซี่แบบเกาหลีนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย

หนูคิดว่ามันเป็นงานที่เราต้องทำตอนนั้นค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าคือตอนนั้นถ้าหนูรู้ว่าวันนี้หนูจะมีชื่อเสียงแล้วจะโดนคนนี้

เพราะว่ามีนักร้องแบบเราเยอะมาก
แล้วก็คือเราไม่คิดว่าเราจะแบบเป็นเราอะค่ะ

แบบว่าจะได้ออกมาแบบเป็นน่ารักอย่างเงี้ย
เลือกได้ระหว่างแต่งตัวโป๊แล้วมีวันนี้
กับเลือกได้ไม่แต่งตัวโป๊แล้วไม่มีวันนี้

เอาตัวแต่งตัวโป๊ดีกว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ให้แม่ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กัน
ตอนเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลา
ก็ส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลไคลย้อย มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
การแสดงลูกทุ่งแบบอย่างนี้ครับ

จริงหนูคิดว่าศิลปะไม่มีคำว่าตลาดล่างตลาดบนหรอก
มันก็คือศิลปะอยู่ที่คนมองว่าจะมองแบบไหน

ค่ะถ้าเรามองว่าตลาดล่างแปลว่าเราคิด
เราคิดตลาดล่างคืออะไรคือคุณรู้อยู่คนเดียวว่าตลาดล่างคืออะไร

อย่างหนูอะหนูไม่ค่อยแบบไปยุ่งเรื่องใครไม่คิดอะไร
เพราะว่าหนูแบบเอาชีวิตหนูให้แบบมีความสุข

เขาบอกว่าคุณมีเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้วงการลูกทุ่งเนี่ย
เสียหายเพราะว่าการแต่งตัวโป๊เนี่ยคุณรู้สึกยังไง อื

คือไม่ได้จุด เริ่มต้นคือเรา ก็แบบครับ อืม

เพราะว่าเราแบบทุกคนที่อยู่รอบตัวเราก็ทำแบบนี้

เราไม่รู้ว่าโลกกว้างเนี่ย

แล้วก็ไม่มีใครแบบมามองมาโฟกัสเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

การกตัญญูมันมันได้อะไรสำหรับเราล่ะ

เพราะว่าคนสังเกตได้เลยว่าคนที่

คือจะได้แต่อะไรดีเสมอ

คือถึงแม้ว่าการกตัญญูของเรานะคะ

ด้วยความถ้าเราคบกับคนรุ่นเราคราวเดียวกัน

เนี่ยจีบนะหรือว่าแบบ

อันนี้เขาก็ไม่ได้ขออนุญาตอะไร

อยู่ดีก็เข้ามาในชีวิตเราเลยค่ะ

ก่อนขึ้นเวทีอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะ

คือขับรถดีๆอย่าให้เกินแบบร้อย

ใช่คือเหมือนมันแตกต่างกันจากการจีบ
ของคนอื่นที่เราเคยแบบรู้รู้สึกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีอุปสรรคอะไรที่ท้าทายระหว่างการคบกันบ้างไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของระยะทางแล้วก็ เวลาอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม

ไปงานนู่นนี่แล้วเจอคนเยอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าเขาขอแต่งงานคุณก็จะพร้อมแต่งงานเหรอ?

วางแพลนไว้ไหมคะว่าอยากจะแต่งงาน
ยังค่ะยังก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อน

หรือว่าพ่อแม่พูดเหมือนดาราสมัยนี้นะพ่อแม่เขา
พ่อแม่เราไม่อยากให้แต่งงานเร็วไหม
แม่ไม่ได้บังคับค่ะแต่ว่าหนูเองก็
คิดว่าอายุเราน่าจะยังไม่ต้องแต่งงานดีกว่าคือ

วันข้างหน้าถ้าเรายังรักกันอยู่เราก็ต้องแต่งกันได้

ก็คือเราดูกันไปให้ยาวดีกว่า
สำหรับคนที่ไม่เคยเจอลำไยหายทองคำ
ผมบอกได้เลยว่าตัวจริงเธอนี่สวยกว่า

ไม่ค่ะก็ทำมาบ้างค่ะ
ถ้าสวยตั้งแต่เกิดหนูก็คงจะไม่ต้องทำอะไร

ภาพยนตร์เรื่องฮักเถิดเทิงค่ะ อ่า

ก็ได้ให้ตัวเองแบบว่าเป็นที่นิยมอีกครั้ง

อะขอทำการแสดงตรงนี้สัก หนึ่งท่าอุ๊ยหนู

โอ๊ยเอาหนูแต่งขึ้นมาเองตอนนี้เลยนะทีนะ สี่สาม

ทอสิแต่งตัวรออาย
น้ำมันโลทอน้ำมัน โลทอมีใจก็ เฮ้
คุยสนุกใจอีกทีค่ะ โอเค โอเค ห้าสี่สามสอง ไทยรัฐทอล์กไทยรัฐ
คุยสนุกสบาย

ดูได้ทั้งวัน ที่ไทยรัฐทอล์ก